ข่าวนี้ตรงยี่ห้อเลย ดุดันไม่เกรงใจใคร ไปดู
ก่อนที่จะสิ้นเนื้อประดาตัว สำหรับสองเกลอต่างก็เซซังไปคนละทิศคน
ทางตามยถากรรมวิโรจน์กลับบ้านที่เมืองนนท์
หนีเลยอะ ชีวิต ปรากฏว่าชีวิตยิ่ง ตามแล้ว
คันละตามแล้ว เจอคู่ ที่รักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายปี
ดูดันไม่ดอง ดูดันเหลือเกิน ดูดันชนแล้วหนีไปเลย อื้อฮือ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ รถเก่งเขาแล่นอยู่ซ้ายของเขาดี
พี่เสยตั้มก็ให้รถกระบะสีน้ำเงินถูกยี่ห้อด้วย นะฮะ
แล้วก็หนีไปเลย หนีไปเลยอย่างที่พี่เขาในกล้องหน้ารถเขาบอกอะ
โอ้แล้วเก๋งคันนั้นพลิกตะแคง เลยอะ โอ้โห
เจ้าของคลิปแล้วก็รถพลเมืองดีครับอีกคันนึงนะ
พยายามขับไล่ตามไม่ทันครับไม่ทันแต่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายสามสามสองใกล้
แยกเกษมพลมุ่งหน้าพัทยาจังหวัดชนบุรี
ที่นำคลิปนี้ออกมาก็จะมาบอก พี่ดุดันท่านนั้นน่ะ
บอกว่ามามอบตัวเถอะเพราะว่ากล้องเห็นเลขทะเบียนชัดเจน
นะ ตำรวจตามจับได้แน่นอนดูดิ โอ้นี่หลุดจากถนนไปไกลมากเลยนะ
ก็ไถลงไปตรงนี้เลยนั่นน่ะ ดู โอ้ยเก่า โอเล็กซัส
เออแล้วดุดันที่บอกมันไม่ได้เกี่ยวยี่ห้อรถ เขานะ มันอยู่ที่คนขับอะ เออนะอยู่ที่คนนั่นแหละ ไม่ได้เกี่ยวกับยี่ห้อเลยฮะครับ